เพราะว่าภารกิจวิ่งจากใต้สุดไปเหนือสุดเนี่ยเป็นการวิ่งที่ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนมากที่สุดเลยนะคะ
และพิเศษสุดสงกรานปีนี้พี่น้องคนสุพรรณเขาเตรียมเปิดถนนอธิวราชื่อจริงของพี่ตูน
เพื่อเป็นเกียรติแก่นักร้องชื่อดังขวัญใจคนไทย
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะพี่ตูนก็จะเดินทางมาร่วมเปิดถนนอย่างเป็นทางการเวลาประมาณสิบโมงเช้าด้วยตัวเองนะ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดค่ะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดเตรียมสถานที่ตั้งเต็นท์แล้วก็ตกแต่งถนนสายนี้
ให้กลายเป็นถนนเล่นน้ำสงกรานตลอดความยาวเกือบสองกิโลเมตร
แล้วก็จะมีขบวนแห่มหาสงกรานของทั้งสิบอำเภอด้วย
และจะทำการปิดถนนอธิวราให้ประชาชนได้เล่นน้ำตามประเพณีอีกด้วยนะ
คือจะกลายเป็นแหล่งเล่นน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะ
ซึ่งถนนสายนี้ค่ะจะมีการเนรมิตให้เป็นอุโมงน้ำตลอดทั้งเส้นคุณ
คาดว่าจะมีประชาชนเข้ามาร่วมงานกว่าพันคนเลยทีเดียว
แฟนคลับใครที่อยากเจอพี่ตูนเผื่อจะได้ปะแป้งสาดน้ำก็ต้องรีบไปกันตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ
เพราะในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้พี่ตูนเขามีภารกิจขึ้นคอนเสิร์ตที่ห้างดังใจกลางกรุงเทพต่อนี้
คือไปเปิดงานในช่วงสายประมาณสิบโมง
ใช่แล้วพออยู่งานสักพักหนึ่งพี่ตูนก็ต้องรีบเดินทางกลับมาที่กรุงเทพมหานคร
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดสำหรับการเตรียมงานก็มีการจัดเวทีนะคะ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีบรรยากาศให้เราได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วน่าจะมีการปะแป้งสาดน้ำพี่ตูนแบบพ่อหอมปากหอมคอแต่ว่าระมัดระวังกันด้วยเตือนกันไว้ก่อน
ใครที่อยากจะไปปะแป้งพี่ตูนนะอย่าลืมนะไปให้ตรงเวลานะคะเพราะว่าไปช้า
พี่ตูนศูนย์นะ ไม่รู้นะค่ะ ถูกต้องระวังเดี๋ยวพี่ตูนจะศูนย์แล้วนะ คะ
ใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติในชีวิตของพี่ตูนมากนะเพราะว่าพี่ตูนนี่ก็คือทำแบบทำชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดบ้านเกิดสุพรรณบุรีมาก
ถึงขั้นกับว่าต้องยกย่องในการทำถนนเส้นใหม่ในชื่อของพี่ตูน
คือต้องบอกว่าไม่มีใครไม่ใช่ว่าใครจะได้ชื่อถนนของตัวเองมาง่ายแบบนี้
คือพี่ตูนเนี่ยได้ชื่อถนนเป็นของตัวเองก็คือถนนอธิวราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็คือเป็นบ้านเกิดของพี่ตูนนั่นเองนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาติดตามบรรยากาศการเล่นน้ำแล้วก็ติดตามบรรยากาศการเปิดถนนเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
ตามทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละมีบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ